คุณผู้ชมยังคงจำกรณีที่รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์

แล้วก็คือตู้คอนเทนเนอร์ไปทับรถฟอร์จูเนอร์
แล้วก็ทำให้คนขับรถฟอร์จูเนอร์รอดตายอย่างปฏิหาร

จำได้เพราะว่าหลายคนจำกรณีนี้ได้เพราะว่าเลขเก้าห้า
นี่แหละค่ะ หลายคนก็ถูกหวยกันไปนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ถามว่าวันนี้ทำไมต้องนำกลับมาเล่าอีก
ก็เพราะว่าหลังจากที่ประสบเหตุนี้ไปแล้ว
คนขับรถฟอร์จูเนอร์เขาบอกว่าก็มีการเจรจาเรื่องของค่าเสียหายแล้วนะ
ครั้งแต่เจรจากันไปเจรจากันมาก็ยังไม่ลงตัวสักที
นี่ค่ะคุณผู้ชมเราเลยต้องนำเรื่องนี้กลับมาเสนอข่าวอีกครั้งค่ะ
นายวรวุฒิอยู่ญาติมากอายุสี่สิบสองปี
หัวหน้าโฟร์แมนประจำการบินไทยสุวรรณภูมิ
บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถบรรทุกพลิกคว่ำ
ตู้คอนเทนเนอร์หลุดทับรถตู้รถฟอร์จูเนอร์ของตัวเองเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าโรงเรียนวัดพลมานีถนนประชาพัฒนา
แขวงทัพยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพก็ร้องเรียนผ่านสื่อไทยรัฐทีวีบอกว่า
ที่ผ่านมาก็พยายามที่จะเจรจากับคู่กรณีนะแต่ว่าดูเหมือนว่า
อีกฝ่ายพยายามที่จะประวิงเวลาให้ยืดเยื้อออกไป
โดยการเจรจาทางฝ่ายนายวรวุฒิซึ่งเป็นคนขับรถฟอร์จูเนอร์
แล้วก็เป็นคนได้รับบาดเจ็บก็คือคนนี้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้คือเขายื่นข้อเสนอไปสามข้อด้วยกัน
ข้อนี้ประกอบไปด้วยเรื่องแรกนะคะเขาบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับรถของเขาที่
มันใช้ไม่ได้แล้วอะมันแบนแต๊ะไปเลยเนี่ยนะคะ
เขาบอกต้องให้คู่กรณีชดใช้มูลค่าเท่าเดิมคือหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ข้อเสนอที่สองเขาบอกว่าสูญเสียรายได้จากอุบัติเหตุ
ตรวจค่าตรวจสอบสหกรการบินไทย
ค่าเสียโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งเพราะก่อนเกิดก่อนเหตุ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายวรวุฒิกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่ง
แต่กลับมาเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวก็เลยทำให้การพิจารณาเนี่ย
อาจจะต้องเลื่อนออกไปหรือเขาอาจจะไม่ได้รับตำแหน่งใหม่เนี่ยนะคะ
ข้อที่สามคือค่าเจ็บป่วยค่าเสียขวัญค่าเสียเวลา
และค่าเสียกำลังใจของครอบครัว
ซึ่งการเจรจาสามครั้งที่ผ่านมาเขาก็บอกมีการพูดคุยกัน
แต่ว่าข้อหนึ่งยังไม่มีข้อสรุปก็คือเรื่องของรถที่เสียหาย
และอีกฝ่ายก็คือฝ่ายของเจ้าของรถบรรทุก
เหมือนจะยื้อเวลาเหมือนจะไม่จ่าย
หรือเจรจาก็เลยกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ซึ่งเจ้าของรถฟอร์จูเนอร์ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ฟอร์จูเนอร์ของเขาทำประกันบริษัทคุ้มภัยได้วงเงิน เจ็ดแสนสามหมื่น บาท
ส่วนของคู่กรณีทำประกันภัยของวิริยะประกันภัยวงเงินหกแสนบาท
ทีนี้เมื่อเกิดอุบัติเหตุ ประกันของนายวรวุฒิจ่ายมา เจ็ดแสนสามหมื่น คือเต็มวงเงิน
รถติดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
นายวรวุฒิก็เลยจะต้องเรียกเงินจากคู่กรณี ห้าแสนบาท
เพื่อที่จะนำรถขออภัยนะคะเพื่อที่จะนำเงินไปซื้อรถคันใหม่
แต่อีกฝ่ายก็คือบริษัทรถบรรทุกบอกจะจ่ายแค่ส่วนต่างจากเงินประกันเท่านั้น
ซึ่งการเจรจาสามครั้งที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยกันนะคะ
แต่ว่าข้อหนึ่งสรุปแล้วเรื่องรถที่เสียหายที่พังแล้วมันใช้ต่อไม่ได้
อันนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะคะส่วนเรื่องเงินนายวรวุฒิบอกว่า
ก็ได้เรียกร้องเพื่อให้อีกฝ่ายต่อรองเท่านั้น อืม
คือไม่ได้ตั้งใจว่าเฮ้ยเรียกแบบสมมุตินะเรียกมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เขาบอกว่าคุณต่อรองมาสักห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็รับได้แล้ว
คือต่อรองมาเถอะเท่าไหร่ก็ต่อรองมา แต่ แต่ยังเงียบหายไปแบบนี้ ลองคุย กันลองคุยกัน
เขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้รับการติดต่อจากคู่กรณีเลย
ก็เลยกลัวว่าเรื่องจะเงียบหายไปและอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยเดินทางมาร้องกับสื่อของไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะ
ส่วนทนายฝั่งรถคอนเทนเนอร์บอกว่าได้รับข้อร้องเรียนของผู้เสียหายมาแล้ว
และตอนนี้พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ต้องดูในรายละเอียดต่างอย่างรอบครอบอีกครั้ง
เนื่องจากว่าข้อเรียกร้องบางอย่างเช่นอะไรบ้าง
ขาดโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งงานหรือขาดความเป็นส่วนตัว
กรณีที่มีนักข่าวมาขอสัมภาษณ์อะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะ
เป็นเรื่องที่ต้องมาชี้แจงว่าแบบไหนที่เรียกกันว่าเสียโอกาส
และเสียหายเสียหายอย่างไร
ผู้เสียหายคิดค่าใช้จ่ายมาเป็นรายปีคือ สิบสอง เดือน
อันนี้ฝั่งธนายความของรถคอนเทนเนอร์เขาบอกแบบนี้นะ
แต่ในความจริงคือนายวรวุฒิอยู่โรงพยาบาลเพียง ยี่สิบ วันเท่านั้น
ขณะนี้ก็ยังรอผลเอ็กซาเรย์จากแพทย์อย่างเป็นทางการ
ยืนยันว่าทางฝั่งนี้เนี่ยก็คือฝั่งของตู้รถคอนเทนเนอร์เนี่ยนะคะ
มีความรับผิดชอบที่จะชดใช้อย่างแน่นอน
เพราะก็คอยถามไทยแล้วก็ให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด
ส่วนจะชดใช้ค่าเสียหายตามที่เรียกร้องหรือไม่นั้น
ก็จะต้องดูลงลึกในรายละเอียดอีกครั้งค่ะ
ก็แค่กลัวว่าจะไม่ได้รับการติดต่อ
ไม่ได้กลัวว่าจะไม่ได้รับอะไรเลย
แต่ว่าอยากให้ติดต่อเข้ามาแล้วก็มาลองพูดคุยต่อรองกันค่ะ